เช้านี้ต้องรู้สำหรับคนที่เป็นเจ้าหนี้

ยืมเงินเกิน สองพัน บาทขึ้นไป

แต่ถ้ามีแชทการกู้ยืมเงิน

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งใครถือบัตรคนจนครับ
สามารถจะใช้ซื้อของได้เป็นส่วนลดได้
แต่เบิกเป็นเงินสดไม่ได้ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เอาเรื่องนี้ก่อนใครที่เดือดร้อนจากอุทกภัยทั่วไทย

เพราะว่าท่านนายกสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งสำรวจความเสียหายและเตรียมงบเยียวยาครับ
โดยให้ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันกับมหาอุทธกภัยเมื่อปีห้าสี่
เยียวยาผู้ประสบภัยครอบครัวละ ห้าพัน บาท
และอุทธกภัยในปี ห้าเก้า ก็คือช่วยเหลือเกษตรกร

โดยสำนักงบประมาณได้ตั้งงบกลางช่วยเหลือไว้ สองพัน ล้านบาท

กระทรวงการคลังได้มีมาตรการลดหย่อนภาษี
ช่วยเหลือผู้ประกอบการในการขยายเวลายื่นแบบภาษี
และยกเว้นค่าเช่าให้ผู้เช่าพื้นที่ราชพัสดุครับ
ทั้งหมดนี้ก็จะมีการเสนอให้ที่ประชุมคอรมอ

ส่วนใครลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
บัตรคนจนปีหกห้าอันนี้ต้องรู้เลย

ได้ขยายเวลาลงทะเบียนไปจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
จนถึงตอนนี้มียอดคนลงทะเบียนแล้วกว่า ยี่สิบเอ็ดล้านเก้าแสนคน

จ่ายเงินเข้าบัตรคนจนตั้งแต่เดือนตุลาคมหกห้าเป็นต้นไป

ทุกวันที่หนึ่งของเดือนจะได้เงินซื้อสินค้า สองร้อยถึงสามร้อย บาท
ได้ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม หนึ่งร้อย บาท
ค่ารถบขสค่ารถไฟรถไฟฟ้ารถขอสมกเดือนละห้าร้อยบาท
โดยทุกวันที่ สิบแปด จะมีเงินคืนค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือน
เงินคืนค่าน้ำประปาร้อยบาทต่อครัวเรือน
ส่วนทุกวันที่ ยี่สิบสอง ครับจะได้เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทครับ
ย้ำว่าทุกสิทธิ์เนี่ยนะคุณผู้ชมเบิกมาเป็นเงินสดไม่ได้นะครับ
และต้องใช้ให้หมดไม่มีการไปทบยอดในเดือนถัดไปนะครับ
ส่วนเรื่องนี้สำคัญสำหรับคนที่มีเงินให้เพื่อนยืมแล้วเพื่อนเบี้ยวเหนียวหนี้เนี่ย
ไม่จำเป็นต้องมีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรครับเจ้าหนี้ก็สามารถจะฟ้องร้องได้
โดยเพจกองปราบปรามแนะนำข้อมูลทางกฎหมายครับให้เจ้าหนี้และลูกหนี้ได้รู้กันเอาไว้
ระบุว่าการยืมเงินผ่านแชทหรือว่าสังคมออนไลน์
โดยไม่ได้ทำสัญญากู้ยืมเนี่ยก็ให้ถือว่า
แชทยืมเงินเป็นสัญญาและเป็นหลักฐานการกู้ยืมเงิน
นำมาฟ้องร้องคดีได้ครับ
มีการยกดีการ์มาเป็นตัวอย่างด้วยที่ระบุว่า
ข้อความแชทที่ระบุการขอยืมเงินจำนวนเงิน
เห็นบัญชีแชทของผู้ยืมชัดเจนและมีสลิปโอนเงินที่ระบุวันเวลาการโอนเงิน
นำไปฟ้องร้องต่อศาลได้ตามกฎหมายเป็นหนี้ก็ต้องใช้คืนนะครับ